ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะก็มีข่าวลือหึงมาตลอดเลยนะคะ
ไม่ค่อยเจอก่อนฝ่ายหญิงจะออกมาเคลียร์ข่าว

ว่าตอนนี้มีไฮโซหนุ่มที่เคยจีบดาราดัง
ดอดมาแจกขนมจีบน้องนางเอกสาว
เฝ้าเทียวไร้เทียวคือพาดินเนอร์หรู

แต่ว่าพาเพื่อนไปด้วยเพื่อไม่ให้น่าเกลียด

เพราะว่าตัวเองเป็นนางเอกดังนะคะ

คู่รักคู่นี้นะคะใบ้ให้ก็ได้นะคะว่า
อย่างที่ลี่บอกไปนะคะ
ชื่อคืออักษรย่อตัวเดียวกัน

โดยเฉพาะดวงตาเนี่ยสวยปิ๊งปั๊งเลยแหละ

เคยจีบนางร้าย

ใกล้ความจริงเข้ามาเรื่อยใกล้ความจริงเข้ามาเรื่อย

เพราะว่าคู่นี้เขาคบกันมานานจริง

หวังว่าหลังจากปีหน้าเนี่ยนะคะ